แล้วเขายังมีลูกเล็กที่อยู่ในท้องของแฟนเขาอีกสามเดือน
จะขอเจ็ดคนนี้ที่ไปชกรุ่นน้องจนจนเสียชีวิต
แล้วเอาเอาเขาใส่หลังรถกระบะไปทิ้งโรงพยาบาล
บอกโรงพยาบาลว่าคุณหมอครับเขาวูบเตะฟุตบอลวูบ
แล้วสุดท้ายหมอก็คือก็พยายามช่วยแล้วแต่น้องเสียชีวิต
บอกเดี๋ยวผมร่วมกันชดใช้ห้าแสนเหรอ

อันนี้ผู้ปกครองเขามาคุยด้วยหรือเปล่า ก็มา
มีการมาไก่เกลี่ยทางมหาลัยเขานัด

ถ้าเป็นลูกของพวกท่านนี่

คุณพ่อก็เลยพูดคำว่าเอา

แล้วเหมือนเขาจะไม่เข้าใจเลยนะคะ

ก็คือเอ้าลูกเขาถูกไล่ออกจากโรงเรียนแล้วอะ
แล้วยังต้องมาติดคุกอีกไหมประมาณเนี้ย
คือผู้ปกครองของเด็กบอกว่าก็นี่ไง

ยังจะต้องชดใช้อะไรอีกเหรออย่างนี้เหรอ

แต่นี่ลูกเขาลูกเขาตายนะ

คือต่อให้ลูกคุณติดคุกคุณยังไปเยี่ยมได้ใช่ไหม

อย่าว่าแต่ว่า คือมันไม่เห็น
ดูรูปลูกชายคุณพ่อยังไม่อยากดูเลยนะทุกวันนี้คุณพ่อบอก

ทนายวันนั้นเขาบอกห้าแสนทนายทนายบอกยังไงคือ
ก็คงรับไม่ได้นะครับ
แสนเนี่ยเราก็ตกลงแต่ที่หนักกว่านั้น

เราได้มีการ ทำหนังสือร้องเรียนว่า
เกี่ยวกับผู้ต้องหาเนี่ยเด็กที่มีการกระทำความผิดมีมากกว่านี้นะ
ว่าเจ็ดคนเป็นคนทำร้ายจะโดนข้อหาทำร้าย
ทำร้ายเป็นเหตุให้ผู้อื่นให้แก่ความตาย
แต่มีบุคคลอื่นอีกที่มาเกี่ยวกับคดีข่มขืนใจน้อง

คราวนี้พอทางพ่อทางผู้ปกครองเนาะเจ็ดคนเขาทราบว่า

ก็บอกว่าไอ้ห้าแสนที่เสนอไปเนี่ย
ขอให้ทั้งยี่สิบห้าคนเข้ามาช่วยเฉลี่ยด้วย

นี่คุยกัน คุยกันไม่ได้

ครับ ทีแรกบอกเจ็ดคนจะช่วยห้าแสน

มีเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มร่วมกัน

ผมเจ็ดคนมาเฉลี่ยห้าแสนไม่ได้แล้ว

เป็นยี่สิบห้าหารห้าแสนอย่างนี้เหรอ
ไหนลองหารสิคนละสองหมื่นเหรอ

ก็มีพยายามนัดเจรจานะพอคราวนี้
พอรู้แล้วทางเจรจาคดีคดีแพ่งเนี่ย
ทั้งมหาลัยและที่โรงพักเนี่ยก็เจอกันมากกว่าห้าครั้งนะ
ที่คุยกันมากมากกว่าห้าครั้งก็เลยทางคดีน่าเจรจาไม่ได้แล้ว
งั้นถ้าเผื่อคดีอาญาไม่คืบยังไงผู้เสียหายก็คงเขาไม่มาคุย
เรื่องค่าเสียหายหรอกอืมนะฮะก็เลยต้องพาดำเนินให้อ่า
เร่งทางพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนก็ให้ความร่วมมือดีนะ
นะฮะก็ทางส่งหนังสือเข้ามาบอกว่าวันที่เจ็ดเนี่ย
เจ็ดกันยายนปีที่แล้วได้มีการส่งสำนวน
สั่งฟ้องผู้ต้องหาทั้ง ยี่สิบห้า คนในข้อหา มีเจ็ดคน
ก็คือร่วมกันทำร้ายผู้อื่นเป็นเหตุให้เกิดถึงแก่ความตายนะฮะ
แล้วส่วนที่เหลือเกี่ยวกับข้อหาเกี่ยวกับข่มขืนใจ
หลังจากนั้นเราก็ได้มีติดตามไปที่ที่พนักงานอายการ
ท่านก็มีการแจ้งว่าเดี๋ยวพินาสำนวนก่อน
เพราะว่าผู้ต้องหาหลายคนอะไรประมาณนี้ครับผม
คือพนักงานสอบสวนส่งฟ้องตั้งแต่กันยา

กันยาครับปีหกห้า
ก็แบ่งผู้ต้องหาเป็นสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งคือเจ็ดคน
เรื่องทำให้เขาเสียชีวิตครับอีกที่เหลือสิบแปดคนเนี่ยก็จะเป็น
ข้อหาแล้วหูโทษเบาหน่อยนะฮะข้อหาที่เบาลงมาเกี่ยวกับ
เกี่ยวกับข่มขืน ข่มขืนจิตใจนะครับแล้วก็ข้อหาทำร้ายเล็กน้อยที่บาดเจ็บเล็กน้อยครับผม
เพียงแต่ว่าวันนี้ถ้าเกิดคดีอาญาไม่คืบหน้าเนี่ย
ทนายวิรพันธ์มองว่าคดีแพ่งการชดเชยเยียวยาต่าง

เพราะชั้นเจรจากันเนี่ยมันไกลเกลี่ยกันก็อย่างที่เล่าให้ฟัง

เขาบอกยี่สิบห้าคนขอชดใช้รวมกัน

คือไม่ได้หมายความว่าทางคุณพ่อเขาคุณแม่เขา
หรือว่าญาติพี่น้องของน้องเปรมเขาต้องการเงินนะฮะ

เขาต้องการชีวิตลูกเขาคืนแต่คุณเอาคืนมาได้หรือเปล่า เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐ